เห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกัน ดูนะไม่เคยยอมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่นวายวน
ทุกวัน ชาติเดิม เป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็น
มันไม่จริงใช่ไหม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้หมั่นไส้เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉัน
ได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคง
ไม่รอดคู่ฟัดคู่กันไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่าง
นี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอ
ใช้ชีวิตได้มากกว่า เขาว่ากันว่าสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันไงล่ะจ๊ะ ใครเป็นแฟนกันนะ ไอ้ถังพ่อจะทำยังไงดีวะ

ว่าจะต้องมาพูดเรื่องแบบนี้กับหัวหน้า

ให้กำนันเขาแก้เองเถอะครับ

ถ้าเราขืนเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ประนอม

ก็คือกำนันถูกแม่ประนอมตบเอา

ก็นั่นไงครับเราถึงเอาเรื่องนี้ไปบอกใครไม่ได้

เอาเป็นว่า เรื่องนี้ เรารู้แค่สองคนก็พอนะครับ

ที่ไหนได้กำไรกว่าทุกวันอีกเว้ย

กูก็นึกไม่ถึงเหมือนกันเว้ย

นึกไม่ถึงเลยนะว่ามึงจะมาคุมบ่อนเป็นลูกน้องเท่าแก่เฮง
ตั้งแต่พ่อกูไล่มึงออกจากบ้านทุ่งอะ
แล้วพ่อผู้ใหญ่ฮู้บ่ว่าอ้ายมาคุมบ่อนนี่
เฮ้ย ไอ้สิงห์
มึงเงียบไว้เลยนะมึงห้ามให้พ่อกูรู้เด็ดขาดเลยนะ
ว่ากูอยู่ที่นี่ไม่งั้นกูโดนพ่อกูไล่ไปอยู่วัดแน่
อ้ายย้านพ่อผู้ใหญ่บ่พอใจ หรือว่าอ้ายย้านได้ไปอยู่วัด
ก็อยู่วัดสิวะ กูกลัวผี
แล้วอ้ายคิดจังไดคือได้มาเฮ็ดบ่อนอยู่นี่
ก็เพื่อปอยน้อยกลอยใจของกูไงล่ะเว้ย กูรักเขา

เดี๋ยวพี่ต้อมจัดให้
บางครั้งก็ไม่ต้องการกำลังใจก็
แค่ต้องการกำลังอ่อน
ไอ้ต้อม ขนข่อยลุกเบิดเลยเนี่ย

แล้วนี่อีนางปอยมันบ่ได้เป็นแฟนกันกับ

ขนาดข่อยอยู่แต่บ่อนข่อยยังหูเลย
นี่ถ้ามึงตั้งใจจะกวนตีนกูกูจะให้อภัย
แต่ถ้ามึงพูดจริงแล้วก็กูจะต่อยปากมึงเดี๋ยวนี้
ปากแตกตอนนี้ ไปก่อน ไอ้สิงห์ มึงพูดจริงใช่ไหม ไม่ ไม่จริงน้องปอยกับไอ้

ฟนกัน ไม่ไม่จริง ปอยไปเป็นแฟนไอ้หัวหน้าดอนได้ยังไงทำไมไม่ปรึกษา
ต้มก่อน ฉันจะรักใครชอบใครทำไม
ต้องปรึกษาแกด้วย พ่อกับแม่ฉันยังไม่ถามฉันเลย ก็ต้อมชอบปอยก่อนต้อมมาก่อนต้อมมีสิทธิ์รู้ ความรักไม่ใช่ของซื้อของ
มาก่อนแล้วจะได้ก่อน ฉัน

แกเป็นเพื่อนนะไอ้ต้อมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกเว้ย

นี่ไงปอย ตั้มมีเงินแล้วเห็นไหมปอย

เพราะการให้เงินกันแบบนี้มันถือว่าดูถูกกัน
แต่นี่เป็นแกฉันรู้ว่าแกไม่ได้คิดอะไร
ไอ้ต้อม ฉันชอบหัวหน้าดอน
แกยอมรับความจริงได้แหละ
ระหว่างฉันกับแกมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคำว่าเพื่อน
นับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ

เรื่องที่พ่อสงสัยก็เป็นจริงสินะ
ปอกเก้าสองเด้ง
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน
นับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย
อร่อยใสๆไขไม่มี

รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณ

กูให้มึงห้าพันห้าเอาไหม

อืม

ไสว่ามื้อนี้ไอ้ต้อมสิหยุดงานครับ

เอาให้ใครบางคนเสียใจที่ไม่เลือกกูเว้ย
กูจะรวยให้ดู รวยที่สุดในบ้านทุ่งไปเลย

ครับ

กลิ่นน้ำหอม
เสียใจ

นะ

หรือว่าพ่อจะแอบมีกิ๊ก

อืมพิรุธยังไงไม่มี

มุกนั้นปอยเคยทำมาละ
เสียงสูงก็ไม่ได้ เสียงต่ำก็ไม่ได้

ผมรักปอยนะ อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง

ไม่มีสวยอยากตาย โอ้โอ้โอ้น้าน้าน้าน้าใจเย็นนะใจเย็นนะครับ คุณปอยผมว่าเราพาน้าไปที่ร้าน
ดีกว่า ไป ไปน้าไป

เรื่องที่พ่อสงสัยก็เป็นจริงสินะ

คนเราเนี่ย เจ็บตัวครั้งหนึ่งแล้วควรจำ
ไม่ใช่เจ็บแล้วทำซ้ำแบบเดิมนะนะ
ขอโทษครับนะ ว่าแต่ บ่อนพนันนี่มีมานานหรือยังจ๊ะ
ตอนนี้มีน้าหมดตัวแล้วคนหนึ่ง ต่อไปต้องมีชาวบ้านคนอื่นหมดตัว
อีกแน่ มีปัญหาหรอกครับไอ้เรื่องหมดตัว
จนกันทั่วหน้าเลยครับ ต้อมเหรอ?
นี่ไงปอยตั้มมีเงินแล้วเห็นไหมปอย
ปออยากได้อะไรอีกก็บอกมาดิต้อมหาให้ได้หมดแหละ
อาจจะเป็นไอ้ต้อมจริงๆก็ได้นะหัวหน้า ช่วงนี้มันดูรวยผิดปกติ
ถ้าอย่างนั้น เราไปสืบกันดีกว่าครับ

ควรนะ แต่งเขาดีๆล่ะ นะ
นิ่งไว้หัวหน้าอย่าให้ใครสงสัย เราต้องหาไอ้ต้อมให้เจอ
จะได้รู้ว่ามันเป็นเจ้าของบ่อนที่นายเหยินบอกจริงหรือเปล่า
อ๋อสวัสดีครับ เสี่ยครับ มามาครั้งแรกไงครับ
ทางแรกครับ มีอะไรน่าสนใจให้ผมเล่นไหมครับ
เอ่อมาใหม่ๆเริ่มจากไพ่ดีไหมครับ ได้ค่ะ เอาสิคะเถ้าแก่
มาครั้งแรกรู้ได้ไงว่าอัวเป็นเถ้าแก่ ไม่รู้ได้ยังไงคะ

เออผมว่า เราไปเล่นกันดีกว่านะครับ ไม่อยากเสียเวลาละ เออ

เออ นี่ เท่าแก่เป็นเจ้าของบ่อนคนเดียวเหรอคะ หรือว่ามีคนอื่นเป็นเจ้าของอีก
หรือเอาเงินมาถลุงเกษียณแล้วอยากจะรู้ไปทำไมวะ
ก็เพิ่งมาบ่อนครั้งแรก ก็เลยตื่นเต้นเป็นธรรมดาค่ะ
อย่าถือสาความอยากรู้อยากเห็นของเด็กผมนะครับ

ได้ครับ ชิงแจกไพ่
ป๊อกเก้าสองเด้ง
คนเราอะเนาะนอกจากจะสวยแล้วยังดวงดีอีก

เฮ้ย ดูดูอะไรวะ
ก็ มองไปเรื่อยแหละจ้ะเท่าแก่
เล่นต่อเถอะค่ะ

มึงนี่เองมิน่าทำไมหน้าคุ้นๆ

โจ้ หามันในทัวร์มันจะอยู่แถวนี้แหละ

จริง อยู่แบบนี้ก็ดีนะครับ

สนับสนุนโดย ซุปน้ำฟ้าไทย อร่อยใส ๆ ไขไม่มี
ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด
เปอร์เซ็นต์ เท่าแก่ทำร้ายฟลอยแบบนี้ได้ยังไง
เท่าแก่ก็รู้ว่าปอยเป็นคนที่ฉันรักอะ

ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอา
นับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน
ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

มาเฮ็ดหยังอยู่นี่วะพ่อพ่อหน้าพ่อตาทั้งโดน
แล้วมึงมาหยังเบิ่ม
กูหัวแต่ไปวัดมา มึงหาหยังเนี่ย
หากระป๋อมสิกูหาน้ำดูกูอยากจับคือมึงเลย

กูมีธุระที่ต้องเฮ็ดเว้ย เดี๋ยวกูไปก่อน

หัวหน้าพี่ปอย ปลอดภัยแล้ว

ช่วงนี้พี่ต้อมเปลี่ยนไปอะ ไม่เหมือนเดิมด้วย
เปลี่ยนไปที่ว่าใช่ดูรวยผิดปกติ แล้วก็แจกเงินเป็นว่าเล่นหรือเปล่า
ใช่เลยพี่ให้เงินง่ายมากอะ
แล้วพี่ต้อมนะตอนกลางค่ำกลางคืนชอบออกไปข้างนอกไม่ชวนเบิ้มสักคำ
หลายวันมาเนี่ยเบิ้มก็เลยติดตามไปที่บ่อนด้วย ก็เลยรู้ว่าพี่ติดพนันเนี่ย
ดีนะช่วงนี้ยังได้แต่ถ้าเสียเมื่อไหร่นี่ซวยแน่เลยพี่
ฝากบอกไอ้ต้อมให้มันเพลาๆลงหน่อยแล้วกัน การพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยได้จริงๆหรอก

พี่ต้ม

มึงรู้ได้ไง มึงแอบตามกูไปใช่ไหม
ใช่พี่ ผมว่าพี่เลิกไปบ่อนเถอะ
มึงอย่ามายุ่งเรื่องของกูนักได้ป่าวะ
พี่ปอยรู้แล้วนะว่าพี่เข้าบ่อนน่ะ แล้ววันนี้พี่ปอยก็เพิ่งโดนพวกที่คุมบ่อนไล่ทำร้ายด้วย

เท่าแก่ทำร้ายปอยแบบนี้ได้ยังไงเท่าแก่ก็รู้ว่าปอยเป็นคนที่ฉันรักอะ
บอยกับไอ้หัวหน้าดอนมันปลอมตัวเข้ามา ถ้าอัวไม่สั่งสอนมัน เกิดมันเอาเรื่องในบ่อนไปแจ้งตำรวจ
แล้วจะยังไง ไม่ยิงให้ตายก็บุญแล้วเว้ย มึง
แต่อ้ายเฮ็ดอีหยังเฒ่าแก่นะ เท่ากันกับมีเรื่องกับข่อย
ไอ้สิงห์ มึงกับกูเป็นพี่น้องกัน รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่นี่มึงกลับไปเข้าข้างคนอื่นเหรอ

ข่อยบ่ได้เปลี่ยนไอ้ต้อม แค่อ้ายน่ะบ่ฮู้เรื่องเอง

พวกลือจะทะเลาะกันเพราะเรื่องอัวทำไมวะ พี่น้องกันไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ปอยเองก็ไม่ได้เป็นอะไรลือเองก็ได้เงินเยอะแยะ
ทำงานด้วยกันต่อดีกว่าไหม อยากเอาชนะหัวหน้าดอนไม่ใช่เหรอ?
ที่ฉันไม่ชอบแกอะเพราะแกไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง งานการก็ไม่มีทำ
ผู้หญิงที่ไหนเขาจะเอายังแบมือขอเงินพ่ออยู่เลย
เดี๋ยวฉันเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะ บ่อนจะเปิดแล้ว อืมโอเคบาย
เหม่อลอยไปไหนอยู่ครับ เป็นห่วงคุณต้อมเหรอ?
ใช่ ไม่อยากเห็นเพื่อนรักเดินทางผิดอะ
ไม่รู้ว่าไอ้เบิ้มมันจะเปลี่ยนใจไอ้ต้อมได้ไหม
ถ้าอย่างนั้น ผมว่าเราลองบอกพ่อกำนันดูไหมครับ เผื่อพ่อกำนันจะเตือนสติคุณต้อมได้นะ

ถ้าเกิดว่าเราสองคนปลอมตัวเข้ามาในบ่อนอีกรอบเพื่อสืบเนี่ย
ผมว่ายังไงเราก็โดนจับได้แน่นอน
แต่ถ้าเราให้คนที่เขาเล่นพนันจริงๆเข้าไปสืบอะ
ยังไงเท่าแก่เฮงก็คงไม่สงสัยแน่นอน

ทำไมต้องนัดมาเคลียร์บัญชีกันที่นี่ด้วย

เฮ้ยลือคิดมากนะ

ตรวจตาคนเข้าออกตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นมีใครมาเลยวะ

เอา เปิด

อะ มากนะ เอาสิงเข้ามาปิดประตูด้วย

ว่าเจ้าของบ่อนจะเข้ามาวันนี้

สายของฉันแจ้งมาว่าอยู่ข้างในครบทุกคนเลยค่ะ

เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยสิ ไป โอ๊ย ตำรวจคะ ไป

กลับมาเร็ว เฮ้ยแกไอ้สิงห์ดูมันดิมายัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกถามมายัง

เฮ้ย

จับ ไปไปไป ไปไป ไป สุกี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออก ออก

ย
นายตำรวจบุกบ่อนช่วยด้วย ช่วยผมด้วยตำรวจบุกบ่อนบ่อน

อย่ายิงผม อย่าอย่าเอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ย ตายมาวะเนี่ย
สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวัน

ผสานผักและผลไม้สกัดใหม่

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส

ดี ปล่อยให้มันนอนคุกเสียไอ้เข็ด ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉัน สนับสนุนโดยใหม่
ที่สุดของโยเกิร์ตริชเชสผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ สินเชื่อร้านสะดวกซัก
ทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจดอกเบี้ย
ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี ปุ๋ยสูตรเด็ด

เป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด ไอ้ต้อม ปอย ปอย ปอย ช่วยต้อมด้วย

มาทำเรื่องขายฝาก แกเป็นคนรับเรื่อง

เผื่อว่า จะช่วยลดโทษอะไรได้บ้าง
ขอบคุณมากพลอย

คือ เท่าแก่เฮงตายแล้ว

ไอ้ต้อมมันไม่มีทางเป็นเจ้าของบ่อนได้หรอกค่ะ

มันจะเอาเงินที่ไหนมาเปิดบ่อนได้คะคุณตำรวจ

โทษจะไม่หนักเท่าเจ้าของบ่อนใช่ไหมคะ โดนอัตราโท
ตั้งแต่ สาม เดือนถึง สาม ปี และปรับตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล
ก็อย่างที่ตำรวจเขาพูดนั่นแหละลูก ว่าไอ้ต้อมอะ
มันจะเป็นเจ้าของบ่อนหรือว่าไม่เป็นน่ะยังไงไอ้ต้อมมันก็ผิดอยู่ดี
แล้วเราจะช่วยไอ้ต้อมมันได้ยังไงล่ะจ๊ะพ่อ คนที่เคยนอนเตียงสบายมาทั้งชีวิต
อยู่ๆต้องไปนอนคุกแบบนั้นอะ อย่าว่าแต่สามเดือนเลย
สามวันมันก็ไม่รอดนะจ๊ะพ่อ มันเลือกทางของมันเอง
อาชีพสุจริตมีก็ไม่เลือก นั่นสิจ๊ะ
แต่พ่อจ๋า พ่อไปช่วยประกันตัวไอ้ต้อมเถอะนะ
หนูสงสารมันอะอย่างน้อยก็ให้มันได้ออกมาสู้คดีข้างนอกก่อนนะ
ไม่เอาอะลูกอืม อยู่ๆจะมาหาเหาใส่หัวให้พ่อซะงั้น
ไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย จะไปให้ประกันตัวมันได้ยังไง
คืนพ่อไปประกันตัวมันนะ ชาวบ้านก็หาว่าพ่อไม่เอี่ยวกับมันอีก
แต่คนที่จะประกันตัวมันได้เนี่ย ก็คงต้องเป็นพ่อของมันนั่นแหละ
อืมแต่พ่อว่านะ ไอ้ผู้ใหญ่ตุ๊กเนี่ยนะ
มันเป็นคนที่รักความถูกต้องจะตาย เพราะว่ามันคงไม่ไปหรอก
ไม่จริงอะ ลุงตุ๊กรักไอ้ต้อมจะตาย ยังไงลุงตุ๊กก็ต้องช่วย พ่อเชื่อหนูสิ
ไม่ ลุงไม่ไปประกันตัวมันหรอก ไอ้ลูกไม่รักดี ปล่อยให้มันนอนคุกเสียไอ้เข็ด
โห แต่ลุงตุ๊กจ๋า ไอ้ต้อมมันเป็นลูกลุงตุ๊กนะจ๊ะ
ก็เพราะเป็นลูกไง ลุงอยากให้มันสำนึก ว่าสิ่งที่มันทำลงไปอะมันผิด
แต่ลุงตุ๊ก ปอย กลับบ้านไปเถอะ นี่มันเรื่องของบ้านลุงเดี๋ยวลุงจัดการเอง
ว่าไงนะน้องสายฝน สายฝนอยากจะให้พี่ช่วยประกันตัวน้องต้อมให้หน่อยจ้ะ
ประกันตัวไอ้ต้อมเนี่ยนะ แล้วน้องสายฝนไปเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ต้อม ใช่จ้ะ
ถึงต้องให้พี่อะไปประกันตัวมัน คืองี้นะพี่ น้องต้อมอะ
เขาเคยมีบุญคุณกับสายฝนจ้ะ แล้วก็อย่างที่พี่รู้แหละ
สายฝนน่ะ ไม่มีตังค์หรอก เบี้ยน้อย หอยน้อย
สายฝนจะไปช่วยเขาได้ยังไงล่ะจ๊ะ แต่พี่ไม่ต้องกังวลนะ
น้องต้อมอะเขายังไม่รู้เรื่องของเราจ้ะพี่ นะ พี่ถึกนะ
ช่วยสายฝนสักครั้งไม่ได้เหรอจ๊ะพี่นะพี่นะ นะ พี่โอ๊ย ไม่ละ
เรื่องเนี้ยพี่ไม่อยากเอาตัวเองไปยุ่งกับไอ้ต้อม
พี่เอาเลยถ้าพี่ไปอะ หนูจะโทรหาเมียพี่เดี๋ยวเนี้ย
เอาไง โทรเลยไหม เฮ้ย น้องน้องสายฝน

ขอบคุณนะหัวหน้าที่มาส่งอะ
แล้ว ปอคิดออกหรือยังอะ ว่าจะช่วยคุณต้อมยังไง
ในเมื่อพ่อกับลุงตุ๊กไม่ยอมไปประกันตัวไอ้ต้อม ก็คงต้องเป็นปอยเองนี่แหละที่ไป
แต่ตอนนี้มันติดตรงที่ว่าเงินปอยที่มีอยู่อะ

งั้นเอาแบบนี้ไหมคือ ผมพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างนะ
ปอยเอาไปใช้ประกันตัวคุณต้อมก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านั้นยังหึงกันอยู่เลย

ไม่หรอกคือผมไม่อยากให้ปอยเครียดอะ
ถ้าปอนไม่มีความสุข ผมจะไปมีความสุขได้ยังไง

โอ้ย โอ้ยปอยแม่ปวดท้อง

ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ แม่ โอ๊ย โอ้โอ้ โอ้
ลูกพลอย แม่เป็นยังไงบ้างลูก
หมอบอกว่าไส้ติ่งอักเสบกำลังผ่าตัดอยู่จ้ะ
หมอครับ เมียผมเป็นยังไงบ้างครับ
ผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบเรียบร้อยดีครับ
พักฟื้นวันสองวันก็กลับบ้านได้แล้วครับ

ใครอะพ่อ ทำไมต้องพูดจ๋าพูดจ๋าด้วย

ถ้าไม่รู้แล้วเขาจะเรียกพ่อพี่กำนันได้ไง

ผมว่าพ่อกำนันรีบไปดูดีกว่านะครับเผื่อเขาต้องการอะไร

เอ้ยปอยเดี๋ยวเราไปรอแม่ที่ห้องพักดีกว่านะ
อะไป

ลากปอยออกมาแบบเนี้ยมันน่าสงสัยนะ

ก็ผมกำลังจะพาปอยไปเตรียมห้องพักให้แม่ประนอมไง
ปอยให้โอกาสหัวหน้าพูดความจริง ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร

ปอยต้องสัญญาก่อนนะ

อืม สัญญา
ผู้หญิงคนเมื่อกี้

ฮะ

ก็ในเมื่อเมียพี่ถึกไม่สบาย
สายฝนในฐานะเมียของพี่อีกคน

นะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยคุณจ๋า

ถ้าไม่อยากให้สายฝนเข้าไปเยี่ยมแล้วก็
พี่ก็แค่จัดการเรื่องที่สายฝนขอแค่นั้นเองจ้ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะน้องไต้ฝนจ้ะ

เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้แล้วแหละ
เหลือแต่
แค่ ต้องทำใจยอมรับ แล้วก็รับมือกับมันให้ได้

ปออยากบอกแม่ประนอมไหม ไม่อะ ถ้าแม่รู้แม่ต้องเสียใจมากแน่ๆ
พลอยจะเก็บเอาไว้ รู้กันแค่ที่รู้ก็พอ
โอเคครับ งั้นผมก็จะไม่บอกใครเหมือนกัน
หัวหน้า งั้นเราไปกันเถอะ อืมไป
เอ้าปอย ไม่ไปหาแม่ประนอมเหรอ
เปล่าจะไปประกันตัวไอ้ต้อม ฮะ ทำไมเปลี่ยนอารมณ์ไวจัง
อย่าถามเยอะนะเรื่องเมียน้อยพ่อยังไงแม่ก็ไม่รู้

เพิ่งกลับไปก่อนที่พวกคุณจะมาได้แป๊บเดียวเอง
ตำรวจบอกได้ไหมครับว่าใครประกันตัวไปผู้ใหญ่ตุ๊กหรือเปล่าครับ ไม่ใช่พี่ใหญ่ตุ๊กหรอกครับ

พ่อไปประกันตัวไอ้ต้อมมาแล้วเหรอจ๊ะ

ต้อมเนี่ยมันก็เหมือนลูกเหมือนหลานของเรา พ่อก็ไม่อยากให้มันนอนคุกนอนตาราง
คือไม่ คือพ่อไม่พ่อไม่ได้ พ่อไม่ต้องปฏิเสธหรอก
หนูรู้เรื่องหมดแล้ว ผู้หญิงคนนั้นที่โรงพยาบาล
เมื่อสายฝน หนูเห็นรอยลิปสติก ได้กลิ่นน้ำหอม
แถมผู้หญิงคนนั้นยังโทรมาหาพ่ออีก ทำไมพ่อทำแบบนี้อะ พ่อนอกใจแม่ได้ยังไงอะ
ยาบาล ลูกปอย ก็พ่อบอกแล้วไงว่าพ่อเมาพ่อเมาพ่อไม่ได้
ถึงถูกใจหนู ก็พ่อนอกใจแม่ ยังจะมาถามอีกว่าให้เอายังไง
โอเคปอย งั้นพ่อคงไม่มีอะไรจะพูดกับลูกแล้ว
ถึงพูดไป ปอยก็ไม่คิดจะเข้าใจพ่ออยู่ดี

งั้นหนูก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
ที่เข้าใจพ่อแบบพี่ทักไม่ได้
ขอโทษที่ทำอะไรไม่เคยถูกใจพ่อเลยสักอย่างเดียว
พยายามทำดีแทบตาย
ก็ไม่เคยทำให้พ่อถูกใจได้ครึ่งของพี่ดังเลย

พ่อไม่ได้คิดแบบนั้นแต่พ่อทำให้หนูรู้สึกแบบนั้นมาตลอ
เลยอะ ปอย ปอยลูก

อืม

สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ

ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด
พ่อลูกนี่เขาเกิดอะไรกันขึ้นน่ะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า เห็นตึงๆ
กันมาตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้ว พ่อ พ่อ

มาครั้งแรกรู้ได้ไงว่าอัวเป็นเท่าแก่ ไม่รู้ได้ไงคะ
เรื่องปุ๋ยเท่าแก่ออกจะดัง เด็กเอ็นเด็กเอ็น เกลียดอะ
เด็กเอ็น เดี๋ยวฉันเตรียมตัวเป็น อะคลิปรอ โอ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้ ไม่
ลุงไม่ไปประกันตัวมันหรอก ไอ้ลูกไม่รักดี

เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกันดูแล้วไม่เคยยอมปล่อย
จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความวุ่นวายวนเวียนทุกวัน
ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรมเฮ้ยไม่ใช่เป็นเจ้ากรรมหรือนายเวร
ที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็นมันไม่จริงใช่ไหม
ม ไปนะไปให้ไกลๆ อย่าใกล้ อย่าใกล้ ไปนะไปให้ไกลๆหมั่นไส้
มันไส้เห็นหน้าเราอารมณ์เสีย ต้องเคลียร์ทุกวัน ไม่ชอบ
ไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน